คริสเนี่ยก่อนหน้านี้เข้าไปเซอร์ไพรส์มาใช่ไหม

อันนี้เป็นเซอร์ไพรส์ของดิฉันที่จูงมือเช็คอินไปพร้อมกันเลยนะคะสำหรับแก้วจริญญา
แล้วก็พี่โทดี้รากแก่นหลังจากเปิดตัวนะ

ก็เช็คอินที่รัวๆกันเลยล่าสุดเนี่ยเขาไปแบบบินลันลา happy แบบสองต่อสองที่โมร็อกโกนะช่วงปลายเดือนที่แล้วบอก
ว่าทริปนี้เป็นทริปแรกของทั้งคู่นะคะหลังจากใช้สถานะเป็นแฟนกันด้วย
หวานจะฟินขนาดไหนไปฟังกันหน่อยค่ะ
ความพิเศษก็คือเราได้มีโอกาสทำ
เป็นคนที่แบบชอบถือกล้องถ่ายภาพนิ่งมากกว่า

ลองลองเอากล้องแบบ

ก็เป็นประเทศที่ยังไม่เคยไปทั้งคู่ครับ
ก็เลยก็เลยอยากลองไปดูครับ เห็นว่ามันมีแบบมันมีทั้งทั้งหิมะทั้งทะเลทรายทั้งแบบมีมีหลายหลายอย่าง
ล่าสุดค่ะหนุ่มโทนี่เขาก็ไปพบกับคุณแม่ของสาวแก้วด้วยนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าไม่ได้เขินไม่ได้เกรงอะไร
เพราะว่าบ้านฝ่ายหญิงครอบครัวเขาน่ารัก
เข้าไปรอบนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการฝากฝัง

ก็ปกติครับธรรมชาติตามปกติครับ
ซึ่งก็คือก็เป็นพ่อแม่ที่น่ารักมากครับ
โดนเร่งไหมคะแบบว่าแต่งเร็วหน่อยอะไรอย่างนี้

ผมว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องของสองคนครับ
แล้วก็คนรอบข้างรอบครอบครัวด้วย
ไม่ใช่แค่ผมคนเดียวที่จะตัดสินใจเรื่องนี้ได้ครับ

เชื่อว่าคู่นี้ไปอีกยาวไกลอย่างแน่นอนนะคะ

แฟชงแฟชั่นดูเทสมันเข้ากันไปหมดเลยนะ